อันฮัลโหล อยู่ใส่นี่ เออสิส่วนมากินหมูกระทะ เออ
ฮ้านท้ายซอยนั้นบ่ไกลดอก บ่แพงบุฟเฟ่ต์บุฟเฟ่ต์
อากาศดีอากาศดีเออมาเดอร์สิทา คุณผู้ชมสวัสดีค่ะ
รู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาแล้ววันนี้มาทานหมูกระทะกันหน่อย
เพราะว่าสภาพอากาศเนี่ยเหมาะมากแม้ว่าช่วงสัปดาห์ที่แล้วโอ้โห
ฝนตกลงมาภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางกรุงเทพมหานคร
และปริมณฑลตกลงมาสู้ซ่าได้น้ำได้เนื้อเอาก็ถือว่า
บรรเทาภัยแรงรวมถึงบรรเทาปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ไป
แต่พอสัปดาห์นี้ผ่านเข้ามาค่ะโอ้โห ฝนลดลงอากาศอุณหภูมิลดลงอีก
มันเหมาะมากค่ะกับการทำกิจกรรมกลางแจ้งทีนี้มาตรวจสอบ
เรื่องของภาพถ่ายดาวเทียมกันหน่อยณช่วงเวลานี้นะคะ
เมฆที่จะทำให้เกิดฝนลดลงอุ้ยคุณผู้ชมเหมาะมากๆเลย

ทีนี้เกษตรกรค่ะที่ตากข้าวเอาไว้ตากพืชพันธุ์เอาไว้ช่วงนี้

ระมัดระวังเตรียมเก็บหรือว่าหาอะไรปกคลุมด้วย

เป็นสีเทาเต็มไปหมดเลยนี่คือลักษณะไม่มีเมฆนะคะ
แต่ภาคใต้จะยังคงมีฝนแต่ฝนเล็กน้อยค่ะ

ฝนจะเกิดขึ้นช่วงประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป
พอฝนน้อยคลื่นก็น้อยตามไปด้วย
ค่อนข้างต่ำนะคะทะเลเรียบสงบ
ไม่ว่าจะเป็นฝั่งอ่าวไทยและทะเลอันดามัน
เหมาะทั้งกับการเดินเรือการประมงการท่องเที่ยว
ทีนี้ลมหนาวค่ะแม้ว่าเส้นลมหนาว
เขาจะขยับถอยร่นลงไป
ไม่เห็นมีเส้นอะไรเกิดขึ้นเลยในพื้นที่ประเทศไทย
แต่อุณหภูมิจะลดลง
ใครที่ไปเที่ยวยอดดอยยอดภูช่วงนี้นะคะ
ว่าจะเป็นภาคเหนือและภาคอีสานค่ะ

เตรียมนะคะเตรียมไปถ่ายนะคะ